คุณผู้ชมคะข่าวนี้คุณผู้ชมลองฟังดีๆน่าสงสารเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์มากนะคะ
คือเป็นเหตุการณ์แถวมินบุรีในกรุงเทพนี่แหละ
กิ๊กสาววัยสามสิบเจ็ดปีไปขอเงินฝ่ายชายนะคะบนแฟลตการเคหะผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบแปด
แต่มันไม่ใช่แค่การขอเงินหรอกเดี๋ยวมิวเล่ารายละเอียดให้ฟัง
สุดท้ายเนี่ยทะเลาะกันเอาเก้าอี้ฟาดหัวผู้ชายคนนี้จนเสียชีวิต
แล้วมันเกิดขึ้นต่อหน้าลูกสาวอายุหกขวบ
เดี๋ยวไปดูวินาทีชีวิตกันก่อนค่ะที่พยายามจะปั๊มหัวใจผู้ชายคนนี้นะคะ
กู้ภัยมูลนิธิร่มไซค่ะและชาวบ้านก็มาช่วยกัน
นี่คือวินาทีชีวิตปั๊มหัวใจพยายามจะยื้อชีวิตนะคะ
นายเสน่ห์เมฆแสนอายุห้าสิบแปดปี
ปั๊มหัวใจอยู่เป็นชั่วโมงไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
นายเสน่ห์เสียชีวิตค่ะ
แฟลตเคหะบางชันอาคารอาคารหกชั้นสี่มีนบุรีนะคะ
สายตรวจสนมีนบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ศพของนายเสน่ห์อยู่หน้าห้อง
ที่ไทยทอยที่หน้ามีร่องรอยบาดแผลถูกทำร้ายค่ะ
ผู้ก่อเหตุคนนี้ค่ะนางสาวลาวัลวันภูงาอายุสามสิบเจ็ดปี
ชาวบ้านช่วยควบคุมตัวเอาไว้นะคะจับขังเอาไว้ในห้องเลย
พร้อมของกลางคือเก้าอี้ไม้ที่ฟาดใส่ศีรษะผู้เสียชีวิต
นี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่ใช้ฟาดศีรษะผู้เสียชีวิต ครับ
จนเขาแบบโอ้โหหายใจรวยรินและเสียชีวิตเลยอะ
คุณวิรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปตามรายละเอียดเรื่องนี้นะคะไปคุยกับเพื่อนบ้านค่ะ
นายสุเทพอายุหกสิบหกนายสุเทพเล่าให้ฟังว่า
ผู้เสียชีวิตเขาอยู่กับลูกสาวอายุหกขวบ
และเขาอยู่กับภรรยาหลวงของเขาด้วยนี่
ผู้ก่อเหตุเป็นกิ๊กจริงจริงค่ะนางสาวลาวัลเนี่ย
ชาวบ้านแถวนั้นรู้กันหมด เป็นกิ๊กของนายเสน่ห์
มาหานายเสน่ห์บ่อยมาขอเงินขอเงินเอาไปทำอะไร
ขอเงินไปซื้อเหล้า ก่อนเกิดเหตุนายเสน่ห์อยู่กับลูกสาวกันสองคน
ตัวภรรยาหลวงไม่อยู่ นางสาวลาวัลขึ้นมาหาถึงห้องเลยนะคะ
แต่เขาก็ขึ้นไปหาตามปกตินั่นแหละชาวบ้านบอก
สักทุ่มหนึ่งลูกสาววัยหกขวบลูกสาวของนายเสน่ห์ไปเคาะห้องเพื่อนข้างห้องอะ
บอกแจ้งตำรวจให้หนูหน่อยแจ้งตำรวจให้หนูหน่อยพ่อหนูถูกทำร้าย
พ่อหนูกำลังจะตาย คุณผู้ชม เด็กหกขวบต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านไปถึงเห็นนายเสน่ห์หมดสติไปแล้วที่หน้าห้อง
พยายามจะปั๊มหัวใจพยายามจะแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
ตัวนายสุเทพที่เป็นเพื่อนห้องเพื่อนข้างห้องอะนะคะบอกว่า
สงสัยนางสาวลาวัลผู้ก่อเหตุคงจะไม่พอใจที่มาขอเงินแล้วไม่ได้เงิน
แล้วถูกไล่กลับอาศัยจังหวะเอาเก้าอี้ไม้ฟาดใส่หัวนายเสน่ห์จนตาย
เด็กน่าจะเห็นว่าพ่อมีเลือดไหลจมูกหรือปากนะ
ก็วิ่งมาเคาะ ตูผม ลุงลุงลุงลุงลุงพ่อหนูตายแล้วพ่อหนูตายแล้ว
เลือดออกจมูกออกปากแล้วก็ ลุงลุงโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจให้หน่อย
ผมก็ตกใจที่แรกผมตกใจเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออผมก็เลยเอาโทรศัพท์ออกมาแล้วก็โทรไปแจ้งหนึ่ง
โทรไปสักพักหนึ่ง ก็ยังไม่มาเพราะแป๊บหนึ่งนะ
เด็กวิ่งมาอีกเร็วเลยเร็วเลยโทรลุงเก้าหนึ่งบอกลุงโทรแล้วลุงโทรแล้ว

เพื่อนบ้านอีกคนค่ะนายวรวุฒิ
บอกว่าพอชาวบ้านตะโกนขอความช่วยเหลือ
ตัวเขาเป็นอาสากู้ภัยก็เลยรีบไปช่วยปั๊มหัวใจ
ตอนนั้นนางสาวลาวัลผู้ก่อเหตุก็นั่งอยู่ข้างร่างของผู้เสียชีวิต
แล้วพยายามจะบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำตัวเองไม่ได้ฆ่าไม่ได้ทำ

ลูกสาวของผู้เสียชีวิตที่อายุหกขวบอะ
เด็กยืนยันเลยว่านางสาวลาวัลฆ่าพ่อเธอ
เพราะเด็กอยู่ในเหตุการณ์เด็กเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
ชาวบ้านเลยช่วยกันจับตัวนางสาวลาวัลแล้วล็อกขังเอาไว้ในห้องนะคะ
เรียกตำรวจรอตำรวจให้มารับตัวไปดำเนินคดี

คือตอนนั้นเขาไม่ได้บอกเขาเป็นคนทำ

แต่เด็กอายุหกขวบอะครับเป็นคนพูดหมดเลยว่าผู้หญิงเป็นคนทำอ่า
ก็ถามว่าเด็กผู้หญิงรู้จักไหมน้องเขาน้องก็บอกไม่รู้จัก
น้าเขามาขอตังค์อะไรประมาณนี้
พอสอบถามญาติเขาบอกว่าเป็นอดีตสามีเป็นภรรยาเก่า
ญาติก็นำศพนายเสน่ห์ไปทำพิธีรดน้ำศพที่วัดบางเพ็ญใต้
อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นว่าเรื่องนี้สงสารเด็กจริงนะคะ
ลูกสาวอายุหกขวบยืนร้องไห้
ได้แต่ยืนร้องไห้อยู่ข้างศพพ่อน่าสงสารมากค่ะ
โอ้โหแล้วทีมข่าวของเราได้คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ
คือภรรยาคนปัจจุบันภรรยาหลวงนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ได้คุยกับลูกสาววัยหกขวบ
เด็กเล่าให้ฟังว่านางสาวลาวัลผู้ก่อเหตุมาหาผู้เสียชีวิตที่ห้อง

พอทะเลาะกันเนี่ยนะคะนางสาวลาวัลไปคว้ามีดมาจะทำร้ายผู้เสียชีวิต
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะลูกสาววัยหกขวบไปยืนขวางเอาไว้อะ
ไปยืนหน้าคุณพ่อขวางคุณพ่อเอาไว้ไม่ให้นางสาวลาวัลทำร้าย
แล้วพ่อก็เหมือนกับแย่งมีดมาจากมือนางสาวลาวัลได้
จังหวะนั้นนะคะตัวผู้เสียชีวิตนะคะ นายเสน่ห์แกล้มลง
นางสาวลาวัลคืออาศัยจังหวะนั้นไปคว้าเก้าอี้ไม้ที่อยู่หลังห้อง
ฟาดใส่ไทยทอยฟาดใส่หัวของนายเสน่ห์
นายเสน่ห์ล้มลงหมดสติแล้วชาวบ้านก็ไปช่วย
แต่สุดท้ายคือในเสน่ห์ก็เสียชีวิต
ตัวภรรยาของนายเสน่ห์บอกว่านางสาวลาวัลเนี่ยติดเหล้า ติดยา
มาหาสามีเธอบ่อยเธอก็รู้ มาหาบ่อยมากมาขอเงินไปซื้อเหล้า
แต่เอาจริงทุกครั้งเธอให้นะภรรยาหลวงเป็นคนให้เงินนะคะคุณผู้ชม
แต่ให้แล้วก็พยายามไล่ไล่ให้ไปให้กลับบ้านไปเพราะว่าเมาตลอด
แต่ครั้งนี้ ตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่า
นางสาวลาวัลไม่ได้แค่จะมาขอเงินหรอก คงจะมาขออยู่ด้วยเลย
เพราะรู้มาว่าเพิ่งถูกเจ้าของห้องพักไล่ออกมา
คงจะมาขออยู่ด้วยสามีเธอไม่ยอมให้อยู่ด้วย
ก็เลยทะเลาะกันรุนแรง เธอบอกว่าเอาจริงนะ
ไม่อยากจะให้เรียกว่ากิ๊กด้วยซ้ำคือเธอรู้ว่านางสาวลาวัลย์ผู้ก่อเหตุเนี่ย
คบหากับสามีเธอแต่เลิกไปแล้ว
เลิกไปตั้งนานแล้วเพราะพฤติกรรมของนางสาวลาวัลย์นี่มันไม่ไหวจริงๆ

แต่นางสาวลาวัลก็ชอบมาหา
คุณผู้ชมคะและประเด็นนี้
โอ้โหตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้ค่ะ
ลูกสาววัยหกขวบที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
จริงแล้วน้องคือลูกสาวของนางสาวลาวัล
ผู้ก่อเหตุกับนายเสน่ห์ผู้เสียชีวิต แล้วเด็กก็รู้ค่ะ
คือเด็กเองอะรู้แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
เด็กไม่ยอมรับ เด็กไม่อยากจะยอมรับว่านางสาวลาวัล
คือแม่ของน้องไม่ยอมรับเพราะพฤติกรรมของนางสาวลาวัล

คิดว่าห้องเก่าได้ข่าวแค่ว่าเขาไม่ให้อยู่ห้องแล้ว
เออที่พี่ให้พี่เดานะเขาคิดว่าเขาคงจะมาขออยู่ที่ห้องด้วยมากกว่า
เมื่อวานไม่น่าจะมาขอตังค์
น่าจะมาขอตังค์อย่างเดียวถ้าดูจากสภาพแล้ว
พอมาทุกทีคือมันจะไม่รุนแรงก็แค่ด่าด่ากันแล้วก็ไป
เบื้องต้นต้องตรวจก่อนเลยว่ามีสารเสพติดในร่างกายหรือเปล่า
เบื้องต้นไม่พบสารเสพติดในร่างกาย แต่ก็ถูกแจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายค่ะ